รออยู่แล้ว ใช่แล้วโอ้โหยิ่งรอเข้าไปใหญ่เลยค่ะช่วงนี้
ของกินรออยู่เยอะแยะมากมายเลย

เพราะฉะนั้นจะพาไปที่แรกนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่
ไปที่นั่นเนี่ยเขาบอกว่าต้องกินนี่เลยข้าวซอย

ไม่ใช่ข้าวซอยไม่ใช่ซอยไหน

ว่าคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลย

เขาบอกว่าทำกันมากว่าห้าสิบปีแล้ว
ตกลงข้าวซอยไหนรู้ยัง

เดี๋ยวไม่ได้ดูกันพอดี เอ้าที่ตึกแถวนะครับติดกับสุเหร่าบ้านวัดเกตตำบลวัดเกต
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ ถ้าบอกว่าเข้าซอยนี้ก็เจอแล้วเข้าซอย
แต่ที่เชียงใหม่เขาก็มีแทบทุกซอยเพราะว่าข้าวซอยเขาขึ้นชื่อนะครับ
แล้วก็ที่นี่ก็ขึ้นชื่อเหมือนกันครับซึ่งเป็นย่านที่มีประวัติศาสตร์ของคนไทย
จีนอิสลามและคริสต์ที่รวมกันอยู่นานมาหลายร้อยปีแล้วนะครับ
ที่มีวัดเกรดการามโบสถคริสตจักรที่หนึ่งและสุเหล่าวัดเกรดนะครับ
รวมไปถึงบ้านของพ่อค้าชาวจีนและสถาปัตยกรรมไว้
แล้วก็ถือว่าเป็นย่านท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของเชียงใหม่นะครับ
แล้วก็ร้านที่เห็นอยู่นี้นะครับคือร้านขายข้าวซอยอิสลามครับ
ที่มีความเก่าแก่มานานกว่าห้าสิบปีเขาบอกว่าซ่อนตัวอยู่ในหลืบย่านแถวนั้น
ดิฉันบอกแล้วว่าต้องเข้าซอย
คุณยังไม่จบเรื่องข้าวซอยใช่ไหม
นางประภัยสุวรรณเป็งอายุ หกสิบเก้า ปีครับเจ้าของร้านเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
สืบสารการทำข้าวซอยของรุ่นคุณพ่อและคุณแม่ที่อดีตอยู่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ก่อนที่จะย้ายมาจังหวัดเชียงใหม่ห้าสิบกว่าปีก่อนนู่นนะครับ
ก็เริ่มช่วยกันทำมาหากินแล้วครับแล้วก็ขายมาตั้งแต่อายุสิบสองปี
จนมาถึงปัจจุบันยังคงทำแบบโบราณดั้งเดิมของเดิมทุกอย่างนะครับ
น้ำพริกตำเองกะทิสดที่เข้มข้นโดยเฉพาะผักกาดดองแบบสามรส
โอ้โหไม่ธรรมดานะ ค่ะ
นอกจากนี้ที่สำคัญการทำขายยังทำแบบดั้งเดิมเหมือนรุ่นคุณพ่อคุณแม่ไม่เปลี่ยนแปลงครับ
แม้กระทั่งเก้าอี้ที่ยังใช้อยู่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นของเดิมที่มีมาตั้งแต่ห้าสิบปีที่แล้ว
โอ้โหเก็บไว้นานมากนะอนุรักษ์เอาไว้เฉพาะปัจจุบันหาไว้ได้อีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ข้าวซอยร้านนี้นะครับก็มีทั้งเนื้อไก่และลูกชิ้นโดยเฉพาะเส้นปลาปลา

เส้นข้าวซอยป่ะคะ อ่าเป็นเส้นข้าวซอยแท้ครับที่ทำมาจากข้าวดอยนะครับ
มีกรรมวิธีมากมายครับซึ่งก็เขาบอกว่าเหลือเพียงเจ้าเดียวนะครับที่ผลิตขาย
มีร้านที่ขายเส้นแบบนี้เพียง หนึ่งถึงสอง แห่งเท่านั้นหารับประทานยากมาก
เส้นนี้เนี่ยเป็นเส้นข้าวดอยหลังจากผ่านกรรมวิธีและจะปั้นเป็นก้อนกลมนะครับเมื่อแห้ง
ก็จะซอยออกมาเป็นเส้นเส้นแบบที่เห็นในภาพนะครับแล้วก็มาลวกกับน้ำร้อน
แล้วก็นำใส่น้ำข้าวซอยลงไปความพิเศษของเส้นเนี่ยจะเหนียวนุ่มหนึบ
มีคุณค่าทางโภชนาการมากไปลองฟังเสียงดูครับ
ซอยแต๊นี่แหละค่ะที่มาของคำว่าข้าวซอยนะคะไม่ต้องไปเข้าซอยไหนแล้วล่ะค่ะ
คือถ้าไม่ซอยกินไม่ได้นะบอกเลย มันก็อาจจะใหญ่เกินไปไง ครับ
เขาบอกว่ามีทั้งคนอิสลามคนไทยและนักท่องเที่ยวที่ทราบก็แวะเวียนมารับประทาน
เป็นอีกร้านข้าวซอยเก่าแก่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ที่น่าไปลิ้มลองรสชาติกันเลยทีเดียวไปทงไปเที่ยวเชียงใหม่ก็แวะเวียนกันไปได้นะครับ

จบเรื่องนี้เป็นอันว่าจบทานข้าวซอยแล้วเดี๋ยวจะพาไปจิบกาแฟยามบ่ายกันสักนิดนึง

แฟแบบไหน กาแฟร้านนี้เนี่ยมันพิเศษตรงที่ว่าเวลาเราต่อคิวซื้ออากาศร้อนๆเราจะไม่หงุดหงิด
เพราะว่าเพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาร้องลิเก ร้องลิเกให้ฟังได้ไหม
สวัสดีนะพี่น้อง นี่
โอ้ตายแล้ว ฟังฉันร้องลิเก ต่อให้จบ
ดิฉันว่าอย่าฟังดิฉันเลยเดี๋ยวไปฟังตัวจริงเสียงจริงเขาดูดีกว่าค่ะ
เชิญท่านมาสั่งได้
ด้วยรสชาติหวานมัน
หรือจะทานหวานน้อย
นายพรชัยลาบนินหรือพรชัยวัฒนาอายุ ห้าสิบห้า ปี
อดีตพระเอกลิเกและเจ้าของคณะลิเกพรชัยวัฒนา
ที่หลายคนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยารู้จักกันดี

ร้องลิเกขายกาแฟอยู่ที่ร้านพรชัยลิเกกาแฟ

มีนักท่องเที่ยวและลูกค้ายืนรอซื้อกาแฟกันจำนวนมาก
ทั้งติดใจในรสชาติและติดใจในเสียงร้อง
ช่วงร้อนๆแบบนี้มียอดขายแต่ละวันไม่ต่ำกว่าร้อยถุงทีเดียว
แม้จะมีลูกค้ายืนรอสั่งซื้อกันหลายคน
แต่ระหว่างรอลูกค้าก็ขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
ถ้าเป็นช่วงอย่างเสาร์อาทิตย์นี่
ก็ได้ประมาณร้อยถุงกว่านะฮะ
เป็นวันธรรมดาก็จะมีคนมาไหว้พระน้อยหน่อยก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ถุง
กาแฟโบราณของอดีตพระเอกลิเกคนนี้

ชงด้วยแก้วต่อแก้ว ใส่นม น้ำตาล รสชาติหวานมัน
ราคาเพียงแค่ถุงละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น
พรชัยเล่าว่าก่อนหน้านี้มีคณะเป็นของตัวเอง
แต่ช่วงหลังประสบปัญหาทางเศรษฐกิจ
และความนิยมลิเกเริ่มลดลง
จึงหันมาแต่งชุดลิเกขายกาแฟโบราณ
ที่ร้านค้าข้างวิหารพระมงคลบพิษเป็นเวลาสี่ปีแล้ว
นอกจากได้ทำในสิ่งที่รักทั้งสองอย่างแล้ว
ยังทำให้บริเวณนั้นมีสีสันขึ้นอีกด้วย
ประกอบกับช่วงนี้อากาศร้อนจัด

การร้องลิเกจึงเป็นอีกวิธีที่ทำให้ลูกค้าอารมณ์ดีไม่เบื่อ
และยังคงเป็นการรักษาศิลปะการแสดงของไทยที่ชื่นชอบ
และเล่นมาตั้งแต่ยังเด็กอายุเพียง สิบห้า ปี
วัดหน้าพระเมรุเด่นชัด ประวัติศาสตร์ของไทย พม่าไม่เผา ทำลาย เพราะเป็นที่ตั้งค่ายของพม่า พี่ ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงาน ว่าดี เหลือลาย ถ้าได้มาชิม ริมลอง
แล้วท่านจะต้อง ติดใจ โอ้ยคอแห้งอยากกินกาแฟ
ก็จบไปสำหรับเรื่องของลิเก

ใครอยากรู้เพราะขนาดไหนไปซื้อไปลองกันกินดูเอง

บอกว่าหายากเหลือเกินเจ้าลูกตุมกุย

หรือที่เรียกกันว่าเจ้าลูกยางป่านี่แหละ

เขาบอกว่าช่วงนี้หายากมากด้วยที่จังหวัดสุรินทร์ครับ
นี่แหละเจ้าลูกยางป่าหรือว่าตุมกุย

ครับเขาเรียกกันว่าเจ้าลูกยางป่า

ชาวบ้านนำไปวางขายที่ตลาดค้าชุมชน
อยู่ในพื้นที่วรรณอุทยานป่าสน
หนองคูถนนสุรินทร์สังขะตำบล ทับทันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ
ผู้ที่สัญจรผ่านไปผ่านมาต่างก็ต้องจอดแวะซื้อนะครับ
เพื่อรับประทานเขาบอกว่าคึกคักมาก
ตุ้มกุยหรือว่าเจ้าลูกยางป่านะครับ

ชาวบ้านเนี่ยเรียกเป็นภาษาเขมรท้องถิ่นซูรินว่าตุ้มกุ้ย

แล้วก็ภาษาไทยเขาก็เรียกว่าลูกยางสุกนั่นเอง
ลักษณะต้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเถาวันนะครับ
ขึ้นอยู่ในป่าหนองคูสวนสน
เกาะตามต้นไม้ใหญ่ครับจะออกผลในช่วงเดือนเมษาหน้าแรงนี่แหละ
เมื่อลูกยางสุกจะมีสีเหลืองอร่ามครับ
ลักษณะผลจะคล้ายกับผลลองกองเปลือกบางเนื้อแน่น
รสชาติเนี่ยจะออกหวานอมเปรี้ยวครับ
เรื่องนี้ครับนางยุภาโหมโคกรวดอายุ สี่สิบสอง ปี
แม่ค้าขายตุ้มกุยเขาบอกว่าปีนี้น่ะแรงมาก
ดอกไม่ค่อยติดเลยก็เลยออกผลมาน้อยกว่าปีที่แล้ว
นำมาขายเนี่ยก็มีจำนวนน้อยนะครับจึงต้องขายในราคาที่สูงขึ้นหน่อย
ถุงละสามสิบบาทหรือว่าประมาณสิบห้าลูก
ลูกก็ไม่ค่อยใหญ่มากด้วยนะไปลองฟังเสียงดูครับ
ปีนี้มันแรงมากค่ะ เพราะว่าตุ่มกุยมันไม่ค่อยออก มันแรงมาก
มันก็เลยต้องขายราคาเพิ่มขึ้นไปอะค่ะ
เปรี้ยวๆหวานๆบางบางบางกระเถาวันก็หวาน
บางกะเทาวันก็เปรี้ยวอะค่ะ มันจะออกลูกผสมเยอะ อืม

อยากลองทานดู ไม่เคยค่ะไม่เคย ไม่เคยทานเหมือนกันนะ
จากนี้ครับยังมีของกินจากป่าอีกเพียบเลยนะครับที่เขามาวางขายไม่ว่าจะเป็น
เห็ดป่าหรือไม่ก็มะยมนะครับมีรายได้เนี่ยเขาบอกว่า
ซื้อต่างบอกว่าเป็นผลไม้ป่าที่หาทานยากซึ่งมีเพียงปีละครั้ง
แถมเป็นสมุนไพรอีกด้วย
ถ้าเกิดว่าใครเคยชิมเคยทาน ไลน์มาบอกเราหน่อยได้ไหมคะอยากรู้เหมือนกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงแล้วก็ หาทานได้ที่ไหนบ้างเพราะ ว่าไม่ค่อยเคยเห็นจริงๆ ถือว่าเป็นแบบผลไม้ชนิดหนึ่งที่หลายๆคนคงจะไม่รู้จักเลยเพราะว่าดิฉัน เองก็ไม่รู้จักไม่ เคยชิมไม่เคยทานไม่เคยเห็น ครับ นั่นน่ะสิ เออ ครับ ครับได้ดูตลอดข่าวรับรองได้เจออะไรที่แบบไม่เคยเจอไม่ เคยเห็นไม่เคยกิน ใช่
แล้วล่ะเดี๋ยวพากันไปต่อที่จังหวัดยโสธรกันเลยนะคะที่นี่เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องปลาส้ม แล้วก็ร้านนี้ก็ขึ้นชื่อมากเพราะว่าเปิดมายาวนานกว่าห้าสิบปีแล้วสำหรับร้านปลาส้มแม่รินนะคะเดี๋ยวตามคุณสืบสกุลพันดีไป เลย วัน นี้คุณสืบสกุลพาไปเอง ไปติดตามกัน ใช่ค่ะ ครับอะฮะ คุณสืบ สกุลจะ พาไปโอ้โฮได้รับเกียรติมาก

แปลว่าใส่ผ้าขม้านะฮะโอ้โหเหมาะมากๆ

เราต้องมาดูของดีของกินของอร่อยของขึ้นชื่อ
สินค้าโอท็อปของที่นี่ปลาอะไรครับ

ปลาส้มนั่นเองนี่คุณผู้ชมครับ
คุ้นเคยกันดีปลาส้มรสชาติอร่อยแบบนี้
แต่ใครจะรู้ว่าของดีเมืองยะโสธรปลาส้ม
ซึ่งเป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนะครับ
เขามีวิธีการอย่างไกลกว่าจะมาถึงปากของเราได้
ดังนั้นวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาที่นี่ครับ
มาที่ร้านปลาส้มแม่ริน ซึ่งถือว่าเป็นร้านปลาส้มที่เก่าแก่มาก
แต่ว่าเขาใช้หลักความทันสมัยในการผลิตแล้วก็แปรรูปปลาส้ม

ดังนั้นวันนี้มาที่นี่แล้วก็ต้องมาเรียนรู้เคล็ดลับของการทำปลาส้ม

ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะฮะ
แล้วก็แน่นอนถือว่าเป็นทายาทในการสืบทอดฝีมือการทำปลาส้ม
ได้อย่างลงตัวแล้วก็มาเป็นชั่วอายุคนแล้วนะครับ

โอ้โห วันนี้ขอบคุณมากนะครับ

กลุ่มอุตสาหกรรมแปรรูปปลาส้มจังหวัดยโสธรแม่ริน
เก่าแก่ขนาดไหนครับพี่ ก็ห้าสิบ

เป็นทายาทรุ่นที่สองแต่สืบทอดกันมาเรื่อยเรื่องของอาชีพนี้

ปลาส้มยะโสธรของดีของเด็ดของอร่อยอย่างไร

ก็ได้รับความนิยมทั่วประเทศแล้วนะครับปัจจุบันนะครับ
ปลาส้มเนี่ยทำได้จากปลา น้ำจืดทุกชนิดนะครับ ครับ

มีปัจจัยที่เกี่ยวข้องมีส่วนผสมไม่มากครับ

มีเกลือมีกระเทียมมีข้าวนึ่งสุกนะครับ
บางสูตรก็อาจจะเติมน้ำเข้าไปเพื่อที่จะให้คู่ผสมได้ง่ายขึ้น

ก็กระบวนการผลิตจะคล้ายๆกับแหนมทั่วๆไป นะครับครับ
ตัววันนี้เรานำเสนอปลาส้มไร้ก้างจากปลาจีน
อ่าจากตัวจิต ครับจากปลาตะเพียนอืม
สัดส่วนที่เราทางร้านใช้นะครับ

เบสก็คือใส่เกลือก่อนนะครับใส่ เกลือก่อนนะครับ ครับ
นวดไปแล้วประมาณสิบนาทีแล้วยังไงต่อครับ
ต่อไปส่วน ผสม ส่วนผสมที่สามที่จะต้อง เติมเข้าไปก็คือกระเทียม ขั้นตอนครับ อือฮึ

โอ้กลิ่นกระเทียมหอมขึ้นมา ครับ ใช่ครับแล้วก็ทีนี้ต้องเติมข้าวได้เลยครับ
ขั้นตอนต่อไปเราจะต้อง หมักใส่ถังบรรจุใส่ถังอีกนะครับครับ

จะทำให้การหมักอาจจะอาจจะไม่สมบูรณ์ใน
ต้องใส่ข้าว คือเนื้อหนาแบบนี้นะฮะใส่ข้าว
เข้าไปแถวท้องเขาเนี่ยเนาะครับหลังจากเรียง

ใส่ถัง ครับ
สามวันออกมาเป็นแบบนี้

ใช่ไหมครับพี่ เราก็จะ ครับครับ
เห็นลักษณะปลาแบบที่พี่เขาหมักไว้นะครับ

หลังจากเลี้ยงสัตว์เสร็จให้มันดูสวยงามนะครับแล้วก็เอาไปจูดเสียถัง
ว่าปลาที่เอาไปแปรรูปเอาไปทอดเอาไป
ปิ้งเอาไปย่างไฟเรียบร้อย แล้วหรือไป หรือ

เคยแต่ทานแต่ไม่เคยทำแต่คราวนี้มาทั้งทำและมาทั้งทานด้วย

โอ้เมื่อกี้เราหมักเป็นที่เรียบร้อยกรรมวิธีต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้นะครับ
นี่ปลาส้มบรรจุถุงนะฮะ
นี่ปลาส้มแม่บรินนะฮะของกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับ

แล้วก็นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้เขาเรียกอะไรฮะ

ปลาส้มนะครับยังสามารถที่จะเป็นเป็นอาหารพร้อมทาน

และวันนี้แน่นอนของดีของฝากแบบนี้
เดี๋ยวผมจะทานให้หมดเลย

มาทั้งทำมาทั้งทาน
แล้วก็แน่นอนซื้อของติดไม้ติดมือ

เอาล่ะช่วงนี้ผมขอตัวรับประทานกันต่อนะครับ

ของดีเมืองยโส แม่รินปลาส้ม

โอ้โหเห็นแบบนี้ต้องบอกเลยว่า

มาหลายส้มแควเลยค่ะ ยะโส ปลาส้ม
เมื่อกี้ผมสังเกตเห็นมีคนไลน์มาพูดคุยกับเรา
บอกว่าปลาส้มเนี่ยมันรสชาติยังไง

มันเรียกว่าปลาส้มเพราะว่ารสชาติมันเปรี้ยวไง

เหมือนแบบส้มส้มแค้วเข็ดฟันอย่างนี้คุณผู้ชม
คนอีสานก็จะใช้คำว่าส้มใช่ไหม

ช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวสนุกรออยู่ค่ะ